ต้องบอกว่าความรักเนี่ยมันสวยงามเสมอนะ
มันไม่ได้จำกัดเพศและปัจจุบันนี้ใครก็สามารถรักแล้วก็แต่งงานกันได้
นี่หนุ่มพิธีกรหอบสินสอดไปสองแสนทองสิบบาทไปขอเจ้าสาวคุณผู้ชม
เจ้าสาวเป็นนุ่มพยาบาลโอ้โหความรักนี่ชื่นมื้นทีเดียว
คุณผู้ชมไปดูฮะบรรยากาศในงานมงคลสมรส

แล้วก็นายสมชายคำเคนเจ้าบ่าววัยยี่สิบหกปีเจ้าบ่าวอายุอ่อนกว่าด้วย
ก็ชื่นมื้นจูบมงจูบมือกันไปนะฮะก็งานจัดขึ้นเมื่อวานที่บ้านเกิดของเจ้าสาว
ในอำเภอด่านขุนทศที่จังหวัดนครราชศรีมาท่ามกลางความยินดีของญาติพี่น้องแขกเรือก็มาสักประมาณห้าร้อยกว่าคนก็เยอะเหมือนกัน
เจ้าบ่าวเขาแห่ขบวนขันหมากเอาสินสอดไปสองแสนบาทพร้อมสร้อยคอทองคำพระเลี่ยมทองกำไรข้อมือทองแหวนทอง
รวมน้ำหนักทองคำเนี่ยสักประมาณสิบบาทก็ไปทำพิธีสู่ขอนายกฤษณพงศ์ตามธรรมเนียม
ก่อนที่จะเข้าไป ร่วมพิธีหลักน้ำพระพุทธมนต์นะฮะแล้วก็ประสาทพรหรือว่าหลังน้ำสังนี่แหละนะซึ่งบรรยากาศก็อบอุ่น
คือผู้ชายเขาก็สามารถทำพิธีแบบนี้กันได้เหมือนชายหญิงทั่วไปนะฮะ
คือคู่เบาสาวยังเปิดใจถึงจุดเริ่มต้นความสัมพันธ์เขารู้จักกันผ่านทางแอปพลิเคชัน วีทอล์ก
คุณผู้ชมหลายคนคงเคยใช้แล้วก็นัดเจอกันในงานอีเวนต์แห่งหนึ่ง
พอเจอกันก็ติดต่อกันเรื่อยมากระทั่งคบกันไปสี่ปี
ครบรอบในวันที่เก้ากุมภาพันธ์ที่ผ่านมาครบรอบสี่ปี
เจ้าบ่าวตัดสินใจไปขอเจ้าสาวแต่งงานเลยดีกว่า
หลังจากนี้ก็จะมีสัญญาใจกันว่าจะรักแล้วก็ดูแลกันตลอดไป
ไปฟังเสียงของทั้งคู่กันหน่อยครับ

คอยดูแล บอกเลยเป็น เจ้าบ่าวคน
แม่บ้านเลยอะ ซักผ้าทำกับข้าวอะไรอย่างเงี้ยดูแล
แล้วเจ้าบ่าวรู้สึกไง ก็รู้สึกดี
ไม่นานเท่าไหร่ครับ

คุณผู้ชมสังเกตเขาสองคนหน้าตาคล้ายกันมาก

ตอนแรกนี้มันบางมุมก็เหมือนหน้าตาเหมือนกันเลย
ค่ะเมื่อสักครู่นี้หันด้านข้างเหมือนกันเลย
เขาว่ากันว่าคนหน้าตาเหมือนกันก็จะเนี้ยฮะ ใช่ค่ะว่าเป็นเนื้อคู่กัน soulmate กัน อ่าใน
ช่วงพิธีหลังน้ำพระพุทธมนต์นางวารีสมพงศ์แม่ของเจ้าบ่าวเองก็อวยพรด้วยนะให้ทั้งสองคน
อยู่ด้วยกันจนถือไม้เท้ายอดทองกระบองยอดเพชร
มีลูกเต็มบ้านมีหลานเต็มเมือง

เขาก็เรียกเสียงหัวเราะได้ทั้งงาน
แล้วจะมียังไงประมาณนั้นนะฮะ
สำหรับนายสมชายเจ้าเบาก็บอกว่าทำงานที่ร้านจัดดอกไม้

รับงานพิธีกรงานแต่งงานอีเวนต์ต่างนี่แหละนะฮะ
ส่วนเจ้าสาวคือคุณกิจสนพงศ์เองก็ทำงานที่โรงพยาบาล
เป็นพยาบาลอยู่ที่จังหวัดชนบุรี
ก็ยินดีกับทั้งคู่แล้วกันนะครับ